ก็เหมือนแบบแบบมันถึงเวลาที่เราจะต้องเอ่อเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยมีการแบบว่าถ่ายรูปเองที่บ้าน
เลือกแว่นเองแว่นที่เราชอบอะไรอย่าง
อะไรอย่างเงี้ย ไอ้พี่อยากรู้ว่าเวลาเราโพสต์ภาพอะนะใครเป็นคนคิดให้คะ
หนูคิด เองเอ่อแม่ถ่ายค่ะ แม่ แม่เป็นคนที่ถ่ายรูปเก่งมากเลยค่ะท่าน ใครเป็นคนใคร เป็นคนถ่ายให้ คุณแม่ปาถ่าย ให้
ชม กลายเป็นว่าช่วงโควิดคุณแม่ได้พบพรสวรรค์ตรงนี้
แม่ถ่ายรูปเก่งมากแต่รูปเกือบทุกรูปในอินสตาแกรมของหนูแม่เป็นคนถ่ายค่ะ จริงเหรอคะ
ใช่ เก่งมาก คุณแม่กลายเป็นช่างภาพไปแล้ว
เอาจริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้หนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูชอบต้นไม้ เลย
แต่ว่า เมื่อถึงโควิดค่ะ แล้วเหมือนว่าเพื่อนๆก็บอกว่าเนี่ยบ้านอยู่อะไม่มีต้นไม้อะไรเลย ค่ะ

ก็เลยรู้สึกว่าเออก็จริงเนาะลองดูแล้วกัน
ไปไปมามาเหมือนที่ทุกคนพูดอะค่ะเข้าเข้าแล้วออกยากเหลือเกิน

จากหนึ่งต้นกลายเป็นแบบตอนนี้หนูมีเจ็ดสิบกว่าต้นนะคะ ใช่ค่ะ เจ็ดสิบกว่าต้น

ว่าตั้งแต่หนูเริ่มปลูกต้นไม้หนูเป็นหนูเป็นคนที่ดูดีเออแบบเป็นคน

รู้สึกแบบแบบ calm แบบไม่ได้ไม่ได้แบบหงุดหงิดมากขึ้นเพราะว่าเหมือนเราเราต้องรอว่าแบบกว่าใบหนึ่งจะออก เออ
มันใช้เวลานานรู้สึกว่าหนูใจเย็นขึ้นเยอะมากเลยค่ะ

พี่ปอมแปมทำได้ดีมากเลยค่ะ สวยมาก ที่สุดค่ะก็
ดีใจนะคะ รู้สึกว่าต้นไม้เป็นอะไรที่แบบ มันทำให้เรารู้สึก happy เย็นขึ้นอากาศในบ้านก็ดีขึ้นอะไรอย่าง

ก็มีแต่คนบอกว่าเลิกถ่ายรูปกับต้นไม้ได้แล้ว
มาถ่ายกับมันสำปะหลังหรือไม่ก็ต้นยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆอะหนูกลับบ้านแล้วก็ที่ที่ที่ดินมันมีมันอยู่แล้ว

ใช่ค่ะจากจากที่บ้านคุณยายค่ะ ค่ะ

Choreo หมดเลยคิดคิดแบบวางนู่นวางนี่
แล้วหนูเป็นคนแบบมันมีเอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้

แว่น
ใช่ค่ะแว่นนะคะโบลอนนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ

ค่ะ ส่วนโควิดเริ่มซาละ

น่าจะแบบว่าเร็วๆนี้มากๆจะเปิดกล้องแล้ว

ใช่ค่ะ คือแบบหนูกลับไปคิดว่า อ๋อ

ผ่านไปผ่านมานี่เดือนเจ็ดแล้ว กุมภากรกฎา

ใช่ค่ะก็แบบ รู้สึกเหมือน